ณ ขณะนี้นะครับ ที่สำนักงานประกันสังคมมีผู้ประกันตนนะครับ มายื่นขอใช้สิทธิ์ทั้งสิ้น หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด ราย
ซึ่งได้ดำเนินการยื่นมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม หกสาม จนถึง สอง พฤษภาคม
จำนวนที่ยื่นมานะครับเมื่อหักลบ กับจำนวนที่ ผู้ที่ยื่นซ้ำแล้วก็ไม่ใช่เป็นผู้ที่มีสิทธิ์แล้วก็คงเหลือผู้ที่มีสิทธิ์ทั้งสิ้นนะ
ขณะนี้นะครับก็คือจำนวน เก้าแสนห้าหมื่นแปดพันสามร้อยสี่ ราย

ได้ไปจำนวนแล้วทั้งสิ้น สี่แสนห้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด ราย
ก็คือตั้งแต่วันจ่ายตั้งแต่วันที่ยี่สิบเมษา

ขอย้ำด้วยความมั่นใจใน กองทุนประกันสังคมนะครับ
ขอย้ำว่าเงินกองทุนทุกบาททุกสตางค์ไม่หายไปไหนครับ
ไม่มีใครที่จะมาเอาเงินตรงนี้ไปได้
จะมาถามเขาว่าข้อมูลที่ เจ้าของเจ้าของรถน่ะเขาลงให้ลุงว่าผ่านไหม
ส่งมาบอกองค์ว่าองค์ไม่มีข้อมูล
ทั้งที่ข้อมูลโอ่งมีทุกสิ่งทุกอย่างเลย
ตั้งแต่ทั้งข้อมูลรัฐบาลประกันสังคมก็มีอะไรก็มี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะกลับมาทวงเงินกันต่อนะคะ
ทวงเงินก็คือทวงเงินของเราทุกคนนั่นแหละนะคะ
ที่จ่ายไปแล้วก็ขึ้นอยู่กับการจัดการของรัฐบาลนะคะ

คนในแต่ละสังกัดแต่ละกลุ่มนั้นจะต้องได้รับสิทธิ์นี้

ซึ่งในวันนี้บอกคุณผู้ชมตั้งแต่ต้นรายการก่อนเลย
เป็นคนสองกลุ่มก่อนนะคะเป็นคนสองกลุ่มใหญ่

ก็คือกลุ่มคนที่สังกัดประกันสังคมนะคะ
โดยเน้นไปที่กลุ่มซึ่งสังกัดแบบเป็นลูกจ้าง
ก็คือมาตราสามสิบสามเป็นหลักก่อนนะคะ

แม้กระทั่งในพื้นที่ของสำนักงานประกันสังคมเอง

แล้วก็ขอรับทราบปัญหาของแต่ละคน
ก็ยังมีปัญหาอยู่ไม่น้อยเช่นเดียวกัน

ตอนก่อนหน้านี้เราไม่ทิ้งกันออกมา

ในลักษณะที่จัดการค่อนข้างยากนะคะ

แต่ว่าประกันสังคมเนี่ยจะไม่น้อยหน้ากันแน่

เพราะว่าคำถามที่เกิดขึ้นจะเป็นคำถามชุดใหญ่ค่ะ
เมื่อต้องปฏิบัติงานแล้วก็ใช้จริง
และวันนี้เราก็คุยกับอีกหนึ่งท่านนะคะ

รองโฆษกสำนักงานประกันสังคมนะคะ
รองโฆษกนันทชัยปัญญาสุระฤทธิ์ค่ะ

รองโฆษกคะวันนี้เรามีอยู่สองช่วงรายการ

ทีนี้ดิฉันได้เห็นทางสำนักงานประกันสังคมเนี่ยนะคะ
ได้ไปแถลงกลางนะคะกับทางสบค.

ที่พูดออกมาว่ามีคนได้รับสิทธิ์แล้วเท่าไหร่

มีคนที่ต้องรอนายจ้างมาช่วยรับรองเท่าไหร่

มีคนที่ไม่ได้อยู่ในสิทธิ์นี้เท่าไหร่
แล้วก็มีคนที่คือจริง

ตอนนี้อยู่ในการจัดการของประกันสังคม

ณวันนี้ที่เราคุยกันห้าพฤษภาคมค่ะ

ภายในสัปดาห์นี้ ภายในสัปดาห์นี้
จะมีคนได้รับโอนเงินจากสิทธิ์ว่างงาน
ประกันสังคมครบกี่คนคะ

ครับขออนุญาตตอบตรงกับคุณจอมขวัญเลยนะครับ
วันนี้สักครู่ผมได้ฟังเสียงอินโทรเป็นของท่านเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมนะครับ
ท่านทศพลกิตพงศ์พิมานนะครับ พูดถึงเราได้มีตัวเลขที่วินิจฉัยสั่งจ่ายไปแล้วสี่แสน
รายนะครับวันนี้ก็อยากจะนำเรียนว่า
นับจากวันที่ท่านให้ข่าวไปเนี่ยนะครับเราก็มีการวินิจฉัยสั่งจ่ายเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวัน ขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะครับ ค่ะ
นับจากวันนั้นนะครับที่ไปนำเสนอข่าวนะครับถึงวันที่สองพฤษภานะครับนะครับข้อมูลวันที่สองมาข้อมูลถึงวันที่สี่เนี่ย
จาก สี่แสนห้าหมื่น เนี่ยเราเราได้ดำเนินการแล้วนะครับเป็น สี่แสนเก้าหมื่นสองพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม รายแล้วครับคุณจอม
เพราะฉะนั้นทุกวันจะมีข้อมูลที่เพิ่มเข้ามาจากการทำงานจากการที่ตรวจสอบข้อมูลแล้วก็วินิจฉัยออกไป
ก็ประมาณวันละน่าจะประมาณหนึ่งพันหนึ่งหมื่นลายนะครับหนึ่งหมื่นรายโดยเฉลี่ย
คือถ้าเผื่อหากผมขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้
ถ้าเผื่อหากเราได้จัดการข้อมูลในกลุ่มที่รอรอการยืนยันหรือรอการแจ้งรับรองจากนายจ้างมาเนี่ยนะครับ
ได้เร็วขึ้นเนี่ยก็จะทำให้เราทำงานได้ด้วยความรวดเร็วขึ้นเช่นเดียวกันครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ที่เราคุยกันเนี่ยนะคะคนที่ได้รับอนุมัติเนี่ยประมาณเน้นใช้ตัวเลขกลมๆประมาณสัก สี่แสนเก้าหมื่น กว่าๆนะคะ
ซึ่งพอพอหลังจากได้รับอนุมัติแล้วเนี่ยนะคะบวกไปอีกกี่วันถึงจะเข้าบัญชีของผู้ประกันตนคะ
วันทำการครับถ้าไม่นับวันหยุดช่วงนี้ต้องขออภัยด้วยที่ที่มีวันหยุดเยอะนะครับ อ๋อใช่วันหยุดราชการ
ครับเราเราตัดจ่ายให้ธนาคารไปเนี่ยธนาคารเขาก็หยุดเหมือนกันเขาก็จะมาทำงานเอาก็นับเขาก็จะนับเขาก็จะไม่นับวันหยุดครับคุณจอมขวัญต้องขอ
นะครับ เพราะฉะนั้นในในส่วนของการอนุมัติผู้ประกันตนที่เข้าสิทธิ์ว่างงานเนี่ยนะคะตั้งแต่ก่อนมีตั้งแต่ก่อนมีนิยาม
แล้วก็รวบมาจนถึงณวันนี้ที่เราคุยกันสะสมคือสี่แสนเก้าถูกไหมคะรองโฆ
ถูกต้องครับถูกต้องครับผม แล้วก็
ในงวดแรกถูกไหมคะ อ่าเพราะ ใช่ครับ

พออนุมัติเสร็จแล้วเนี่ยบวกสามวันทำการคุณผู้ชมสามวันทำการนับวันราชการนะคะ
วันหยุดนักขัตตะเลิกวันหยุดเสาร์อาทิตย์ต่างไม่นับเลยนะคะแต่ทีนี้อย่างไรก็
แล้วแต่ไม่มีใครรู้หรอกค่ะว่าตัวเองได้หรือไม่ได้หรือรู้
คะ เขาจะรู้เขาจะรู้ตัวไหมคะว่าอะรายชื่อฉันผ่านแล้วได้
แล้วแล้วก็บวกไปสามวันจะรู้ไหมคะท่านรอง เอ่อตรงนี้เราจะมี
หมายเลขโทรศัพท์ที่ชัดเจนนะครับขออะไรที่ชัดเจนเนี่ยเราก็
ไปหน่อยค่ะดิฉันยังไม่ได้ใช้สิทธิ์นี้ซึ่งก็ไม่อยากใช้
ช่องทางของเอาเอาลูกจ้างมีช่องทางให้ลูกจ้างแจ้งเพื่อรับ
สิทธิ์ว่างงานเนี่ยมีกี่ช่องทางคะ โอเคเอ่อผมจำได้ว่าสัปดาห์ที่
แล้วผมติดการบ้านคุณจอมขวัญอยู่คุณจอมจอมขวัญถามผมว่าเออมัน
มีเหตุสุดวิสัยกรณีว่างงานเนี่ยนะครับก็คือผู้ประกันตนไม่ได้
วิสัยเนี่ย หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ นะครับในเวลาไม่ ค่ะ
เกินเก้าสิบวันเนี่ยนะครับก็ตัวเลขที่เราคุยกันทั้งหมด
มาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนคนนะครับ
แล้วเมื่อกี้สักครู่นี้ที่ว่ามีข้อมูลซ้ำ
ซึ่งเราดำเนินการตรวจสอบแล้วก็ค่อย ทีลีตออกไปนะครับ
บางคนลงมาสิบครั้งยี่สิบครั้งนะครับ
ตรวจสอบบางคนเป็นประชาชนทั่วไปก็มีมาลงก็มีเช่นเดียวเหมือนกัน

เราก็ตัดออกไปอย่างที่ท่านเลขาธิการทศพลได้ได้
นอกจากนั้นอีกเหตุหนึ่งก็คือเป็นเหตุจาก
ก็คือลูกจ้างลาออกแล้วถูกเลิกจ้าง
คุณจอมขวัญจำได้ไหมครับคุณจอมขวัญฝากการบ้านไว้ว่า
แยกกันไหมมีกี่รายตัวเลขที่เราพูดกันมากันหมดล้านหนึ่งนะครับ
จนมาเหลือเก้าแสนเก้านะครับและวันนี้สั่งจ่ายไปแล้วนะครับ
แล้วก็อยู่ระหว่างดำเนินการอยู่อีกสี่แสนกว่าเนี่ยเป็นตัวเลขจากเหตุสุดวิสัยทั้งสิ้นเลย
นะครับเหตุสุดวิสัยหมดเลยนะครับนะครับ
จากสถานการณ์เศรษฐกิจนะครับที่มีการลาออกแล้วก็ถูกเลิกจ้างนะครับ
ตรงนี้มีอยู่ประมาณ หนึ่งจุดแปด แสนรายครับคุณจอมขวัญ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะคือ ตกลงเอางี้
ฉันเอาตัวเลขตามเอกสารซึ่งมันออกมาเป็นเอกสาร
วันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยมันประมาณล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่ง
แสนเจ็ดหมื่นกว่าเนี่ยนะคะใช้ใช้ตัวเลขนี้คุยกันไหมคะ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
ใช้ใช้ตัวเลขนี้อ่าล้านสองล้านสองล้านสองที่ว่านี้เนี่ย
เป็นเป็นหยุดว่างงานจากเศรษฐกิจประมาณแค่แสนแปดเองเหรอคะ?
ใช่ครับใช่ครับอ๋อไม่ใช่ครับแยกออกมาจากตัวนี้เลยครับ
คุณจอมขวัญแยกออกมาจากล้านหนึ่งล้านสองนี่เลยนะครับ
คืออยากจะเรียนคุณจอมขวัญว่าโดยปกติโดยประจำทุกเดือนของประกันสังคมเนี่ย
จะมีจะมีกลุ่มคนที่ใช้สิทธิ์กรณีว่างงาน
จากเหตุลาออกจากเหตุถูกเลิกจ้างจากเหตุหมดสัญญาจ้าง
อย่างเงี้นะครับค่ะอันนี้มีเป็นปกติอยู่แล้วเดือนหนึ่งประมาณเอ่อ
ล้านสี่เอ๊ะโทษแสนสี่แสนห้าอันนี้เป็นเรื่องปกติประมาณหนึ่งเปอร์เซ็นต์กว่า
ของผู้ประกันตนอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นปกติ เพราะฉะนั้นตัวเลขแสนกว่า
เราเราจะถือว่าเป็นตัวเลขปกติซึ่งไม่ควรนำมารวมในในร้าน
ล้านล้านสองนี้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็เลยเท่ากับว่าคือเอางี้
เราเราจะไม่ลงรายละเอียดในหลักหน่วยหลักสิบแบบนี้แต่ว่าโดยปกติแล้ว
เฉลี่ยล้านกว่าโทษค่ะแสนกว่าเนี่ยมันมีทุกเดือน
ของระบบเศรษฐกิจปกติเพราะฉะนั้นการที่มันเป็นล้านสองตอนนี้
เราจึงตีว่ามันคือเหตุจากโควิดทั้งนั้นเลยถูกไหมคะ ใช่ครับใช่ครับ
แต่แต่ทีนี้เหตุจากโควิดเนี่ยเพิ่งจะถูกอนุมัติเมื่อเมษากลางเดือน
ไม่ใช่เหรอคะท่าน ใช่ครับใช่ครับ แต่อ๋อเข้าใจพอพอ พอได้นิยามแล้วเนี่ยกฎหมายกฎหมาย
มันมันก็คือย้อนย้อนหลังกลับไปถูกไหมคะ อ่าคือเหตุโควิดเนี่ย
เล่าให้คุณจอมขวัญฟังอย่างนี้กฎหมายมีผลบังคับใช้เนี่ยสิบเจ็ดเมษา
แต่เราเองเนี่ยพอมีเหตุนี้ขึ้นมาเนี่ยเราเราก็มีการยกร่าง
มันมีมติคอลโมออกมานะครับซึ่งการมีมติคอลโมออกมา
ไม่ใช่ว่าจะได้เลยก็คือต้องมีการทำประกาศกระทรวงกฎกระทรวงนะครับ
มีการประกาศให้มีผลบังคับใช้เราก็เลยคุยกันว่าเหตุนี้มันตั้งแต่
หนึ่งมีนานะครับเพราะฉะนั้นก็เลยพูดคุยกันมาวางแผนกันมานะครับ
พอเวลาจ่ายเนี่ยพอมันมีผลให้จ่ายได้พอมีผลบังคับใช้
ให้จ่ายได้ตั้งแต่สิบเจ็ดเมษาต้นมาเนี่ยเราก็ไปไอ้ที่เราบันทึกไว้
ทำไว้ย้อนหลังนะครับคนที่ยื่นไว้ตั้งแต่หนึ่งมีนา
ก็ทยอยจ่ายไป เพราะฉะนั้นย้อนหลังให้ตั้งแต่หนึ่งมีนานะคะ
ใช่ครับใช่ครับ ทีนี้ค่ะในในส่วนของของช่องทางเมื่อสักครู่นี้ที่ท่าน
ค้างรองโฆษกไว้คือการเอาลูกจ้างก่อนนะคะ
ลูกจ้างเนี่ยผู้ประกันตนเนี่ยกรอกอีฟอร์มนอกเหนือจากกรอกอีฟอร์ม
คือเข้าไปกรอกในเว็บไซต์ถูกไหมคะ แล้วมันมีมันมีช่องทางอื่นอีกไหมคะ ถูกต้องครับ
มีแบบยื่นกระดาษฝากนายจ้างไปหรือยังไงมันมีช่องทางอื่นอีกไหมคะ
ขอบพระคุณคุณจอมขวัญครับเอ่อวันนี้ มีหลายแห่งที่นายจ้างนะครับ
ถือข้อมูลของลูกจ้างมายื่นเลยวันนี้รัฐสั่งปิดบ้างอะไรบ้างเนี่ย
ในจ้างก็ให้ลูกจ้างกรอกแบบฟอร์มที่ออฟฟิศนะครับหรือติดต่อ ลูกจ้างมากรอกแบบฟอร์ม ค่ะ
แล้วก็แบบฟอร์มของนายจ้างด้วยถือมาเลยวันนี้ที่เห็นยืนเข้าคิวกันอยู่หน้าสำนักงานนะครับ
ก็มีในลักษณะนี้ค่อนข้างที่จะเยอะผมผ่านไปวันนี้ไปลงพื้นที่ที่เอ่อ
เขตศรีลมมานะครับจากเรื่องมีคนเข้าใจผิดว่ามายื่นประกันสังคมแล้วไม่ได้
แล้วก็ทำร้ายตัวเองเสียชีวิตไปเมื่อวานเนี้ยผมก็ไปลงพื้นที่มาด้วย
วันนี้นะครับก็ไปเห็นว่าคนไปยืนรอรอรับสิทธิ์กันนะครับ
เพราะฉะนั้นยื่นตังด้วยนอกจากอีฟอร์มแล้วนะครับ
เขาจะส่งเอกสารทางไปรษณีย์ตอบรับก็ได้นะครับส่งเอกสารทางแฟกซ์มาที่สำนักงานประกันสังคมพื้นที่จังหวัดสาขาที่คุ้นเคยก็ได้นะครับ
เข้าไปในเว็บไซต์สำนักงานก็ไปส่งทางอีเมลก็ได้เราก็เปิดช่องให้หลายช่องทาง นะครับ ค่ะ
แต่ทีนี้ด้วยความที่อยากจะเห็นผลโดยเร็วด้วยนะครับ
อาจจะต้องการได้รับเงินโดยเร็วด้วยก็ก็เดินมาที่สำนักงานก็มีครับนะครับ
เรียนถามแบบนี้เลยค่ะรองโฆษก ช่องทางไหนเร็วสุดคะ
ช่องทางไหนเร็วที่สุดนะครับคือช่องทางที่เป็นวันนี้ที่เรากำหนดช่องทางอีฟอร์มขึ้นมาหลายหลายช่องทาง
ในในในช่วงสักหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าสถานการณ์ของการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยมันสูง
เราก็เลยเปิดช่องทางให้หลายช่องทางเพราะฉะนั้นเอาส่งเข้ามาทางไหนเราก็จะต้องดึงข้อมูลดึงเอกสารเหล่านี้ออกมา
เพราะในจ้างที่ยังไม่ยืนยันก็มี
เรียนกำลังจะบอกว่าคือจริงแล้วเนี่ยคือวิธีการอนุมัติเนี่ยนะคะ
คือมันต้องมีทั้งของลูกจ้างและในจ้างในสถานประกอบการ
แล้วก็มาเหมือนกับแบบมาจับคู่กันอย่างนี้ใช่ไหมค
ว่าตรงกันปุ๊บก็ได้สิทธิ์ไปแบบนี้ใช่ไหมคะ
ทีนี้ในส่วนของปัญหาที่เกิดขึ้นมากแล้วก็เป็นทั้งข่าว
เป็นทั้งคำสัมภาษณ์ของสำนักงานประกันสังคม
บอกว่ามีนายจ้างประมาณสักราวห้าหมื่นราย
ซึ่งห้าหมื่นรายมันกินพื้นที่ของลูกจ้างจำนวนเยอะนะคะในการจับคู่
ซึ่งมีตัวเลขอยู่ประมาณห้าแสนกว่าจากตัวเลข สองสาม วันก่อนเนี่ย
คือตอนนี้ยังมีผู้ประกันตนซึ่งเป็นลูกจ้าง
ซึ่งรอนายจ้างส่งเอกสารมาอีกถึงห้าแสนคนเลยเหรอคะ?
โอเคครับจากตัวเลขนั้นนะครับ
เราได้มีการระดมการทำงานในช่วงวันหยุดที่ผ่านมาหลายวัน
ครับคุณจอมขวัญเองก็มาทำงานทุกวัน
มี conference ไปทั่วประเทศทุกวันนะครับ
หน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานทุกหน่วยที่มีอยู่ในจังหวัด
ไม่ว่าจะเป็นจัดหางานสวัสดิการคุ้มครองแรงงานสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานและแรงงานจังหวัดเนี่ย
แบ่งกันออกไปตามในจ้างจอมขวัญ
วันนี้จึงเหลือในจ้างนะครับที่ยังไม่ได้ยืนยันให้ลูกจ้างนะครับ

เมื่อกี้เราบอกว่าเหลือลูกจ้างอยู่ห้าแสนที่ยังไม่ยืนยัน
ตอนนี้เหลือลูกจ้างอยู่ประมาณ สองแสนแปดหมื่น คนที่ยังไม่ได้รับการยืนยัน

หายไปเกือบครึ่งแล้วก็หลังจากวันนี้ไปก็จะระดมติดตามกันอีกนะครับ
แต่คุณจอมขวัญมีประเด็นหนึ่งผมอยากจะนำเรียนคุณจอมขวัญให้ทราบว่า
คือว่าในจ้างหนึ่งในสาม บอกว่าลูกจ้างเข้าใจผิดในจ้างจ่ายค่าจ้างอยู่

เพราะว่ามันจะไปคาบเกี่ยวกับเรื่องของสวัสดิการแรงงานนะคะ ใช่ครับ

ท่านรองโฆษกเดี๋ยวก่อนนะคะตอนนี้ลูกจ้างรอรอเอกสารที่มาจากนายจ้าง
เพื่อให้ตัวลูกจ้างได้สิทธิ์ประมาณ สองแสนแปด
สองแสนแปดเนี่ยรอนายจ้างกี่คนคะ
รอในจ้างอยู่ก็ประมาณสองหมื่นลายครับประมาณสองหมื่นกว่าลาย
หมื่นรายที่ว่านี้เนี่ยนะคะตอนนี้เนี่ยนายจ้างก็จะมีช่องทางเนี่ย สี่ห้า ช่องทาง

เคยเข้าไปตอบข้อสักถามของคนที่เข้าไป
เขียนคอมเมนต์ผ่านทางเว็บไซต์นะคะ
คือในกรณีที่ลูกจ้างกับนายจ้าง

แต่ถ้าทั้งคู่คือนายจ้างกับลูกจ้างไม่ได้ใช้ช่องทางเดียวกัน

ครับไม่เป็นศูนย์ครับไม่เป็นศูนย์แน่นอน
เพราะว่าช่องทางในจ้างอาจจะมาช่องทางหนึ่ง

เราก็มีระบบที่จะเอานำมาบันทึกประมวลผลนะครับ
สมมุติเราได้ข้อมูลในจ้างมาเราก็จะบันทึกรอไว้นะครับบันทึกรอไว้นะครับ
ในขณะเดียวกันพอข้อมูลของลูกจ้างเข้ามา

พอบันทึกเนี่ยมันพอมันแบตชิ่งกันนะครับ
มันก็มันก็ถือว่าได้รับทั้งสองฝ่าย

ก็เนื่องจากต้องต้องต้องขออนุญาตยอมรับตรงว่าระบบคอมพิวเตอร์ของสำนักงานนั้น
ใช้มาด้วยระยะเวลาที่นานยาวนาน รองรองโฆษกค่ะ

คือว่าถ้ามันคนละช่องทางมันมีปัญหาเรื่องของระยะเวลา
ในการเหมือนกับจะเอามาจับคู่ในจ้างกับลูกจ้างจริงถูกไหมคะ

เพราะฉะนั้นโอ้โหไม่เป็นไร
แต่ถือว่าคนละช่องทางไม่เป็นไรไม่ต้องเข้าไปทำซ้ำถูกไหมคะ
ไม่ต้องทำซ้ำแต่ว่าใช้เวลาหน่อยถูกไหมคะ
ครับครับคือตอนนี้ผมพูดได้เลยว่า

มีกระบวนการที่คาดว่า ภายในสัปดาห์หน้าเนี่ย
น่าจะจับคู่กันได้หมดถ้าเผื่อในจ้างมีการยื่น

มีหนังสือหนังสือราชการเลยนะครับ

ทั่วประเทศมีการระดมหนังสือออกไปถึงในจ้างที่
เราโทรติดตามไม่ได้หาไม่ได้

นายจ้างช่วยท่านช่วยตอบกลับมาเถอะ
ติดต่อกลับมาเราด้วยช่องทางไหนก็ได้
ที่สุดเพื่อที่จะให้เคลียร์ยอดที่เหลืออยู่นี้ครับ

เดี๋ยวก่อนที่เราจะโฆษณาแป๊บหนึ่งก็คือว่า
ในอีกกรณีหนึ่งก็คือกรณีที่ลูกจ้างกับนายจ้าง
เหนือจากมีปัญหาในกรณีส่งไปคนละช่องทาง
อย่างเช่นในจ้างในจ้างอาจจะส่งไปแบบเป็นเป็นแฝกนะคะ
ลูกจ้างอาจจะส่งไปไปกรอกอีฟอร์มอย่างนี้

แต่ยอมรับว่าจะมีผลจะมีผลจริง

คืออย่างเมื่อสักครู่นี้ที่โฆษกบอกนะคะ
ว่าแฟลตเนี่ยส่งไปได้ทั้งแบบพื้นที่แบบจังหวัดแบบสาขา
ดิฉันไม่แน่ใจว่ามีการแบ่งแยกย่อยแบบไหน

สมมุติลูกจ้างกับนายจ้างไปส่งคนละแบบ
บางคนไปส่งแบบสังกัดของจังหวัด

คืออย่างนี้ก็จะมีปัญหาว่าจะช้าเหมือนกันไหมคะ
โอเคครับเรื่องนี้เป็นเป็นวิธีการทำงานปกติ

ก็คือว่าลูกจ้างในจ้างสามารถไปยื่นที่ไหนก็ได้

เขาไปยื่นที่ที่อุดรธานีที่ขอนแก่นนะครับ
นายจ้างอยู่กรุงเทพนายจ้างยื่นที่กรุงเทพ

เราก็จะทยอยบันทึกกันเข้าไปนะครับ

แต่จะเข้ารักษณะเดียวกันคือจะใช้เวลาป่ะคะ
ก็ไม่ต่างกันมากครับไม่ต่างกันมาก
มาถึงวันนี้แล้วผมมั่นใจว่า
แล้วก็ยังเหลือที่รอในจ้างนะครับ

ซึ่งตอนนี้ที่เราพูดกันอยู่เนี่ยนะคะ
มันจะมีตัวเลขอยู่ประมาณสองแสนแปดกว่า
ซึ่งทางรองโฆษกบอกว่าภายในเอาสัปดาห์นี้คือศุกร์นี้หรือไปถึงสัปดาห์หน้าคะ
ที่คิดว่าจะอนุมัติกันหมดแล้ว สัปดาห์หน้าครับ
คิดว่าสัปดาห์หน้าทีนี้พอถึงสัปดาห์หน้าเนี่ยนะคะ
ในระหว่างนี้ที่ต่อไปเรื่อยคิดว่าจะมีคนที่เข้ามาขอใช้สิทธิ์
คนว่างงานในส่วนของโควิดเนี่ยเพิ่มจากล้านสองไหมคะ

ไม่นิ่งครับอย่างที่ผมเรียนคุณจอมขวัญเมื่อเมื่อช่วงแรกนะครับว่า
ทุกวันยังมีผู้ขอใช้สิทธิ์ลายใหม่นะครับ
แจ้งเข้ามาทุกวันนะครับแจ้งเข้ามาทุกวัน
เพราะฉะนั้นนายจ้างอาจจะยื่นมาทั้งหมดแต่ลูกจ้างยังไม่ได้ยื่นลูกจ้างอาจทยอยยื่นนะครับ
ตรงนี้เป็นเรื่องเป็นเรื่องที่อยากจะขอประชาสัมพันธ์
เรื่องนี้เนี่ยเราให้สิทธิ์นะครับ
ในช่วงเวลาในช่วงเวลาที่ประสบวิกฤตโควิดนี้เนี่ยก็คือหนึ่งมีนาในช่วงต้นนะครับถึงสามสิบเอ็ดสิงหานะครับ
มีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาหกเดือน
เดือนนี้เนี่ยผมอยากจะนำเรียนผ่าน

ช่วยแจ้งผู้ประกันตนท่านอุ่นใจได้สบายใจได้
โควิดหมดแล้วเนี่ยท่านกลับมาหาในจ้างรายเดิม
ถ้าท่านยังไม่ได้เงินนะครับหรือกลับมาที่ประกันสังคมนะครับ
ท่านสามารถยื่นใช้สิทธิ์นี้ได้ภายในสองปี
คุณจอมขวัญภายในสองปี
เพราะฉะนั้นประกันสังคมไม่ได้หนีไปไหนไม่ได้ไปไหนครับ
แล้วที่หนึ่งมีนาถึงสามสิบเอ็ดสิงหาแปลว่าอะไรคะ
หมายถึงว่าช่วงที่ท่านช่วงที่ท่านหยุดเนี่ย
ก็คือหนึ่งมีนาถึงสามสิบสิงหาหกเดือนนี้นะครับ

กัญญาตุลาท่านกลับมาทำงานในกรุงเทพนะครับ
ลูกจ้างก็สามารถไปยื่นได้ถ้าหากนายจ้างยื่นแล้ว
เดี๋ยวคือความหมายคือว่านิยามของเหตุสุดวิสัยใช่ไหมคะ

นิยามของเหตุสุดวิสัยเพราะโควิดเนี่ย
คือเขานับตั้งแต่หนึ่งมีนาถึงสามสิบเอ็ดสิงหา
แต่ว่าคนคนที่เนี่ยนะคะที่โดนเหตุโควิดเนี่ย

ไม่ได้แปลว่าต้องยื่นภายในสิงหาหรือยื่นภายในสองสามเดือนนี้
คือใช้สิทธิ์ได้บวกไปสองปีนับจากหนึ่งมีนาใช่ไหมคะ

ท่านรองโฆษกพักแวบเดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
ประเด็นใหญ่อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่ามีบางคนที่รู้สึกว่าตัวเองได้รับผลกระทบ
แต่เผอิญว่าจริงแล้วไปอยู่ในสังกัดการใช้สิทธิ
สวัสดิภาพแรงงานค่ะคือว่าไม่ได้ไปทำงานจริง
แต่ว่านายจ้างยังจ่ายเงินอยู่อาจจะจ่ายบางส่วนหรืออย่างไรก็แล้ว
แต่เดี๋ยวกลับมาประเด็นนี้ว่าเข้าไม่เข้าแล้วรัฐจะช่วยไม่ช่วยสักครู่ค่ะ
ครับได้ครับได้ครับ ใหม่สแน็คแจ็ครสแกงกะหรี่ญี่ปุ่นและรสกุ้งคั่วพริก
แล้วก็หรือว่าจะเป็นนายจ้างถือเอกสารของตัวเองแล้วก็ของลูกจ้างไปด้วยกันนะคะ
คือหมายถึงว่าเรากรอกกับนายจ้างแล้วเดี๋ยวให้นายจ้างไปจัดการก็ได้
หรือว่าทางปรายศนีย์นะคะหรือว่าทางแฟลกซ์แล้วก็อีเมล
ส่วนใหญ่มันจะเป็นในระบบอินเทอร์เน็ตนะคะคุณผู้ชม
มันก็อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะคะเข้าใจ
ทีนี้เรียนถามรองโฆษกต่อค่ะท่าน
สำหรับสำหรับคนที่เข้ารักษณะไม่พบข้อมูล
เวลาไม่พบข้อมูลของคนที่เป็นประกันสังคมแปลว่าอะไรคะ
ไม่พบข้อมูลของคนที่เป็นโอเคครับ
เมื่อยื่นเข้ามาแล้วเนี่ยเขาไม่ได้เป็นผู้ประกันตนคุณจอมขวัญ
คืออาจจะเป็นเกิดจากความเข้าใจผิดเป็นบุคคลทั่วไป
บุคคลที่อาจจะเคยเป็นผู้ประกันตนมาเคยทำงานมาแล้วก็ไม่ได้เป็นแล้ว
อย่างนี้นะครับก็มีหรือว่าเป็นบุคคลทั่วไปเลย
ซึ่งซึ่งไม่ไม่มีไม่มีจากตัวระบบเองใช่ไหมคะที่กลั่นกรองผู้ประกันตนแล้วไปขึ้นสถานะว่าเขาไม่ได้เป็น
ไม่มีผิดพลาดจากระบบใช่ไหมคะ
ไม่มีแน่นอนครับการเป็นผู้ประกันตนเนี่ยครับคุณจอมขวัญครับ
เมื่อทำงานในจ้างส่งเงินสมทบนะครับนะครับมีการหักเงินสมทบส่ง
ส่งประกันสังคมเนี่ยถือว่าเป็นผู้ประกันตน
ความเข้าใจผิดของลูกจ้างบางคนซึ่งอาจจะเป็นการทำงานจ้างเหมา
ผมไปเหมางานเขาอะไรอย่างนี้
แล้วก็นึกว่าตัวเองทำงานแล้วก็มีประกันสังคม
นะครับก็ก็คิดว่าอาจจะมีสิทธิ์อย่างนี้ครับ
หรือว่าอย่างเมื่อกี้ที่คุณจอมขวัญถามนำไว้ก็คือในกรณีมาตราเจ็ดสิบห้าด้วย
นะครับที่ได้รับเงินจากจากนายจ้างนะครับก็มาลงทะเบียนทางนี้ด้วยครับ
ทีนี้ขอถามอีกหนึ่งเรื่องค่ะเดี๋ยวเราจะไปเรื่องที่ท่านรองโฆษกบอก

ก็จะมีการให้กรอกเบอร์โทรศัพท์ติดต่อไว้ด้วย
เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติได้รับข้อความก็จะรู้ความคืบหน้าของตัวเองถูกไหมคะ
ทีนี้ถ้าสมมุติคนอื่นที่ใช้วิธีอื่น
วิธีอื่นคือให้ให้รอติดตามสถานะ จาก
ก็ถ้าครับวิธีอื่นเราก็พยายามวันนี้ทุกวันนี้
เราจะพยายามขอเบอร์โทรศัพท์ที่ถูกต้องหมายเลขโทรศัพท์ที่ถูกต้อง
ตอนนี้เท่ากับว่าในส่วนของสถานะผู้ประกันตน

หรือว่าหรือว่าถ้าเข้าไปในระบบใช้ใช้เลขประกันตน
ใช้เลขบัตรประชาชนก็สามารถตรวจสอบผ่านทางเว็บไซต์ได้คะรอง
ตอนนี้ในเว็บไซต์เราเรายังนะครับ
เพราะฉะนั้นเราจะเรียนสรุปแบบนี้ได้ไหมคะ
ว่าทุกคนที่เป็นผู้ประกันตนแล้วขอใช้สิทธิ์ว่างงานจากโควิดนี้
ครับถ้าหมายเลขโทรศัพท์ท่านให้มาชัดเจนถูกต้องนะครับ
เท่านั้นนะคะท่านตอนนี้คือเท่านั้นนะ

ตอนนี้ในช่วงเวลาทำการ๓๐๐
ครับ อืมโทรไม่ค่อยติดเหมือนกันเนอะท่านไหมคะ
ก็คนใช้เยอะเพิ่มขึ้นอยากจะนำเรียนว่าใช้เยอะเพิ่มขึ้น
เท่าฮะ อืมเอาเอาอย่างนี้ค่ะแต่คือ
ขออนุญาตสรุปแบบนี้แต่ว่าก็ยอมรับว่าคงไม่พอกับความต้องการ
ที่ควรจะโทรมาถามตอนนี้จริงใช่ไหมคะท่าน

เอางี้ค่ะเรามาเราเหลือเวลาค่อนข้างกระชับ

ในกรณีของบางคนที่เข้าใจว่าตัวเองได้รับผลกระทบจากโควิด
อย่างเช่นห้างร้านปิดร้านที่ตัวเองสังกัดปิดนายจ้างหยุด

ไม่ว่าจะเป็นรัฐสั่งหยุดหรือว่าทางร้านทางนายจ้างเขาหยุดเอง
แต่ความเข้าใจผิดที่สุดเรื่องนี้คืออะไรคะ
ความเข้าใจผิดตรงนี้ก็คือ
มีลูกจ้างบางส่วนมีนายจ้างต้องขอบพระคุณนายจ้างนะครับ
ในจ้าง บางส่วนนะครับเขาเขาจ่ายเงินที่เรียกว่า
มาตราตามมาตราเจ็ดสิบห้าตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน
กรณีนี้มาตราเจ็ดสิบห้าเนี่ยเขาบอกไว้ว่าในกรณีที่นายจ้างมีความจำเป็น
ต้องหยุดกิจการทั้งหมดหรือบางส่วนเป็นการชั่วคราวด้วยเหตุหนึ่งเหตุใดมีผลกระทบ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้บอกว่าให้นายจ้างจ่ายเงินให้แก่ลูกจ้าง
ไม่น้อยกว่าร้อยละเจ็ดสิบห้าของค่าจ้างนะครับในวันทำงานที่ลูกจ้างไม่ได้ทำงาน
ซึ่งตรงนี้นี่เองเมื่อนายจ้างจ่ายแล้วเนี่ยนะครับจ่ายแล้วนายจ้างก็เสมือนกับเป็นการจ่ายเป็นการจ่ายค่าจ้างให้กับลูกจ้าง
ตรงเนี้ยเขาก็จะนำส่งประกันสังคมด้วยอืมเขาก็จะหัก
สมมุติว่าสมมุติว่าเงินได้รับมาหมื่นนึงเขาก็ต้องมาหักหนึ่งเปอร์เซ็นต์สี่เปอร์เซ็นต์ที่อัตราที่ลดหย่อนให้ส่งกับผม
พอส่งเข้ามาเนี่ยมันก็ถือว่าลูกจ้างเนี่ยก็มีรายได้อยู่
พอไปนะครับพอไปเรื่องของว่างงานว่างงานมันเป็นเรื่องของเงินทดแทนการขาดรายได้ในกรณีว่างงาน
ก็มองว่าเขาก็ไม่ได้ว่างงานแม้จะได้หยุดแต่ว่านายจ้างจ่ายเงินให้
คือ นะครับเงินทดแทนการขาดรายได้จากกรณีว่างงานก็เลยก็เลยไม่ได้
คือกฎหมายเนี่ยกฎหมายเนี่ยรองรับไว้ให้แค่ว่า
ถ้าจะจ่ายนายจ้างต้องจ่ายไม่ต่ำกว่าเท่าไหร่แบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับบอกว่ากฎหมายบอกเลยให้จ่ายให้จ่ายเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของค่าจ้างครับผม
ซึ่งคือลักษณะแบบนี้เนี่ยถ้า สถานประกอบการยังไม่เปิด
แต่นายจ้างยังจ่ายอยู่ต่อให้จ่ายไม่ได้เต็มเนี่ย
อันนี้ก็คือไม่เข้าสิทธิ์ไม่เข้าสิทธิ์ที่จะได้รับของโควิดนะคะ
แต่ทีนี้คำถามคือว่า
เรียนไม่แน่ใจว่าควรจะเอาเอาตัวเลขเงินเดือนอันไหนมา

ถ้าเราเปรียบเทียบกันลูกจ้างที่ได้รับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
กับคนที่แบบในจ้างหยุดเลย

โดยเฉลี่ยแล้วใครได้เงิน ต่อเดือนมากกว่ากันคะ

ไม่ว่าจะคำนวณยังไงก็คือเจ็ดสิบเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยได้มากกว่า อ่า

เปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์จากจากค่าจ้างที่เขาได้รับจริง
นักบินที่อยู่ในสายการบินเงินเดือนอาจจะหนึ่งแสนบาท เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์

แต่เงินที่เขาใช้ส่งประกันสังคมนะครับ
ส่งเพียงเพดานเงินไม่เกินหนึ่งหมื่นห้าพันบาท

รับ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ กว่าผมมันก็น้อยกว่า
เพราะมันเป็นหกสิบสองเปอร์เซ็นต์จากหมื่นห้า
พัน บาทนะครับเพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันผมเลยขออนุญาตต่ออีกนิดนึง
เมื่อเช้าที่ไปดูที่มีเอ่อผู้ประกันตนที่เป็นเอ่อ
เจ้าหน้าที่อยู่ที่ร้านขายอาหารญี่ปุ่นเจ้าหนึ่งนะครับ
ซึ่งเขาก็ได้เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์จากนายจ้าง
อย่างนี้ค่ะท่านรองโฆษกยังมีคำถามอยู่อีกเพียบ
เอาไว้เดี๋ยวเราหาเวลาคุยกันอีกนะคะ
ดิฉันหาเอง ค่ะดิฉันหาเวลา รบกวนท่านเอง ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยววันนี้ขอบคุณท่านก่อนนะคะเพราะเดี๋ยวเราต้องสัมภาษณ์พม.

ขอบคุณครับขอบคุณ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราพักก่อนค่ะช่วงหน้ากลับมาขอคนอีกหนึ่งกลุ่มใหญ่
จากงานของกระทรวงการพัฒนาสังคมสักครู่ค่ะ
เครื่องปรับอากาศ Carrier X Inverter แอร์ที่ดีที่สุดของ Carrier คุณผู้ชมคะจะมีอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องตามให้กับคนอีกหนึ่งกลุ่มนะคะ
ก็คือกลุ่มที่เป็นงานหลักของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย
ตอนนี้เราคุยกับท่านรองประหลัดกระทรวงนะคะในฐานะโฆษกระทรวงด้วยนะคะ
ท่านรองประหลัดพัชรีอารยกุลค่ะรองประหลัดสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะรองประหลัดคะเห็นตัวเลขล่าสุดก็คือว่าในกลุ่มงานนี้เนี่ย
จะมีเยียวยาของผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด ประมาณ สิบสี่ ล้านคนในงานของพมถูกไหมคะท่าน
อันนี้ยังไม่ไม่ยืนยันนะคะยังไม่ยืนยัน ก็คือพมเตรียมข้อมูลอย่างเดียวค่ะ
ข้อมูลที่เตรียมเนี่ยจะจะกินพื้นที่กลุ่มบุคคลไหนบ้างคะท่าน
ก็ที่เตรียมไว้ก็คือเรื่องผู้ที่รับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด ผู้พิการ ผู้สูงอายุ คนคนเร่ร่อนคนไร้บ้านนะคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้ที่เราเตรียมข้อมูลไว้ซึ่งเป็นกลุ่ม เปราะบางที่พมดูแลอยู่อะค่ะ
ซึ่งเป็นกลุ่มงานเดิมของพมถูกไหมคะรองประหลัด
ถูกต้องค่ะเป็นงานเดิมที่พมดูแลคนกลุ่มนี้อยู่แล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นคืองบประมาณที่เตรียมจะน่าจะได้อยู่แล้วนะคะ
เพราะว่าถ้าฟังข่าวเนี่ยคือทิศทางมันมาทางนี้อยู่แล้วคือที่เตรียมจะได้เนี่ย
เป็นคนละส่วนกับงบที่พมมีไว้ดูแลกลุ่มบุคคลเหล่านี้เป็นส่วนเพิ่มที่มาใช้ในกรณีโควิดถูกไหมคะ
คือถ้ารัฐบาลให้มาก็จะเป็นเงินส่วนเพิ่มแต่อันนี้ก็คือต้องรอดูนะคะเพราะว่า
คนที่ได้รับผลกระทบจากโควิดมันเยอะเพราะฉะนั้นต้องเรามีข้อมูลเตรียมไว้ให้กับทางรัฐบาล
แต่ว่าการจะให้หรือไม่ให้รัฐบาลจะเป็นคนวิเคราะห์ค่ะ
เรียนเห็นข่าวบอกว่าจะมีการสรุปกันวันที่สิบพฤษภาคมใช่ไหมคะรองปลัด
พฤษภาจะเป็นวันที่เราสรุปข้อมูลที่เราเก็บเพิ่มเติมค่ะ
เพราะว่าในช่วงโควิดเนี่ยอาจจะมีผู้สูงอายุที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนเพิ่มเติม
หรือผู้พิการเองอาจจะไม่ได้จดบัตรคนพิการ
หรือแม้แต่แม่ที่คลอดลูกนะคะ
ช่วงหนึ่งเขาอาจจะมีรายได้เกินหนึ่งแสนต่อปี
แต่ตอนนี้ตกงานว่างงานแล้วรายได้เขาลดลง
ตรงเนี้ยถ้าถ้ามันเข้าเกณฑ์เนี่ย
เขาก็ควรจะได้รับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดด้วยอย่างนี้ค่ะ
ค่ะเอ๊ะรองประหลัดคะที่ฉันขอเห็นภาพคร่าวได้ไหมคะ
อย่างสมมุติงานงานลักษณะเดิมของการดูแลกลุ่มบุคคลเหล่านี้ของพมเนี่ย
คือใช้ใช้ลักษณะนิยามเส้นไหนเป็นตัวขีดคะ
ว่ากลุ่มที่สังกัดเหล่านี้จะได้รับการช่วยเหลือจากพม.
ใช้รายได้ต่อปีต่อเดือนหรือใช้ลักษณะไหนคะ
จริงต้องแยกนะคะ
สำหรับคนที่เป็นแม่ที่คลอดลูกนะคะ

ก็คือรายได้ต้องไม่เกินหนึ่งแสนบาทต่อปีนะคะ
อันนี้คือเป็นตัวกำหนดเลยก็คือเป็นคนยากจน
อันนี้เราก็จะช่วยในเรื่องเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด
ต้องลงทะเบียนนะคะแล้วก็ตรวจสอบสิทธิ์ต้องมีการรับรอง
อันที่สองสำหรับคนพิการเนี่ยอันนี้ไม่ได้กำหนดเลยนะ
เพียงแค่ว่าคุณพิการแล้วคุณไปจดทะเบียนคนพิการ
กับพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์จังหวัดทุกจังหวัดหรือศูนย์บริการคนพิการอันนี้

วกให้อีกสองร้อยบาทที่เริ่มเมื่อต้นปีใช่ไหมคะ
อ่าจะเริ่มต้นปีหกสามคือคือตุลา
หนึ่งตุลาหกสามถึงจะได้นะคะตอนนี้ยังไม่ได้อ่า
เริ่มได้หนึ่งตุลาหกสามซึ่งจะจะมีผลของบัตรสวัสดิการเนี่ย
เพิ่มให้กับเบี้ยคนพิการไปจนจนกี่ปีคะท่าน ก็ อันนี้คืออ่า
เขาเป็นเบี้ยเพราะฉะนั้นพอเป็นเบี้ยปุ๊บมันก็จะต่อเนื่องค่ะอ่า
ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับว่ากี่ปีงบประมาณคือตอนนี้ยังไม่ได้มีตัวเลขนั้นใช่ไหมคะ
คือได้ก็คือได้เลยอ่าค่ะท่านทีนี้ผู้สูงอายุ
ผู้สูงอายุมีข่าวว่าตอนแรกที่เราบอกนะคะอายุหกสิบขึ้นไป
ได้หกร้อยเจ็ดสิบ เจ็ดร้อย แล้วก็ตั้งแต่เก้าสิบขึ้นไป หนึ่งพัน เนี่ยนะคะ
แล้วมีข่าวเหมือนกับว่าจะมีการเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุด้วยป่ะคะยังยังไม่มีค่ะ
ยังไม่มีที่จะเพิ่มเบี้ยมีแต่คนที่ผู้สูงอายุที่กู้เงิน
สำหรับการประกอบอาชีพตอนนี้เรา ไม่เก็บ
ไม่เก็บเงินต้นพักชำระหนี้ไปสิบสองเดือน
ค่ะท่านค่ะขอกระชับเพราะเดี๋ยวดิฉันจะตามเรื่องนี้
ฉันอยากทราบเองก็คือกลุ่มบุคคลเร่ร่อนกลุ่มบุคคล
ไร้บ้านลักษณะแบบนี้เนี่ยค่ะลักษณะความช่วยเหลือจะเป็นแบบไหนคะ
ปกติเร่ร่อนไร้บ้านเนี่ยที่เราช่วยอยู่ก็คือเข้ามาอยู่ในระบบของพม.
พมก็สามารถที่จะดูแลและรวมถึงอาหารสามมื้อ
พมก็จะมีเงินช่วยเหลือรายละไม่เกินสองพันบาท
แต่ก็คือไม่ใช่ช่วยทุกคนนะคะก็คือใช้กระบวนการทางสังคมสงเคราะห์ลงไปตรวจสอบว่า
ยากลำบากเดือดร้อนจริงแล้วมีบัตรประชาชนนะคะอันนี้เราสามารถช่วยได้
ซึ่งถ้าดิฉันจะตามจากพมดิฉันต้องตามหลังจากวันที่เท่าไหร่คะ
ถึงจะชัวร์ว่าสิบสี่ล้านคนตามข่าวจะได้เงินเยียวยากรณีโควิดนะคะ
น่าจะกลางเดือนพฤษภาไปแล้วนะคะ ได้ค่ะยังไงขอบคุณท่านรองปลัดตอนนี้นะคะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะเดี๋ยวเราจะตามกันต่อนะคะ
โดยเฉพาะเงินที่อาจจะมีประเด็นว่าตกลงแล้วเกษตรกรที่สังกัดลักษณะของพืช
แตกต่างกันได้เหมือนหรือต่างกันแบบไหนนะคะแล้วก็ยังมีกลุ่มคนอื่นๆอีกที่
ที่เรายังจะตามต่อให้ประกันสังคมเดี๋ยววนกลับมาอีกนะคะ
เราไม่ทิ้งกันเดี๋ยวก็ยังไม่ทิ้งกันค่ะยังตามต่อให้วันนี้สวัสดีค่ะ ไม่พลาดทุกคำตอบกับรายการถามตรงๆนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้ค่ะ